หลายคนก็สร้างสีสันอย่างเช่นแต่งตัว
แต่ว่าบางคนเขามีรายละเอียดมากกว่านั้น
คือเขาต้องทำผมเพื่อรับกับเทศกาล
เหมือนกับหนุ่มรายนี้ไปตัดผมต้อนรับวันคริสต์มัสนะคะ
แล้วก็มีการออกแบบร่วมกับช่างตัดผมด้วยนะ
ไม่ธรรมดาเขาบอกมีเทคนิคแกะลายมีฟอกสีด้วย
เพื่อเป็นการสร้างสีสันรับกับเทศกาลแห่งความสุขนะคะ
ไปไปดูหน่อยว่าทรงผมเขาจะเลิศขนาดไหนค่ะ
มาครบต้นคริสต์มัสก็มี Happy New Year ก็มามาครบเทศกาลนะคะ
เขาบอกว่าอันนี้เป็นทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวแน่นอน

ช่างตัดผมย่านดอนเมืองกรุงเทพเขาเนรมิตให้กับเจ้าของทรง

เป็นนักรังศรีการแพทย์คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เขาบอกมาทำผมแบบนี้เพื่อต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขค่ะ
โดยเขาเนี่ยแชร์ไอเดียกับช่างเองเลยนะ
อยากได้แบบไหนต้องใช้เทคนิคอะไรบ้าง
แล้วเขาบอกว่าสีมันไม่หลุดลอกด้วยนะ
ใช้เวลาในการทำประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง

ไปฟังเสียงเจ้าของทรงผมนี้กันหน่อยค่ะ ก็มีคนไข้ถามอีกแหละว่าอ่า เรา
ส่วนใหญ่ก็คนไข้ก็ค่อนข้างจะชอบ
คือเขาไม่เคยเจอไง

ซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยตัดผมตามเทศกาลสำคัญมาหลายครั้งแล้ว

ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาตัดมาแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยทรง
ที่ภูมิใจที่สุดคือแกะลายใบหน้าซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองเลยค่ะ
แล้วก็น้องเมรัชนกอินทนนท์นักกีฬาแบตมินตันหญิงชาวไทย
เขาก็เลยบอกว่าพอทำทรงแบบนี้เขามีโอกาสได้ถ่ายรูปกับตัวจริงทั้งสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนบรรยากาศการไปหาซื้อพร็อพหาซื้อเสื้อผ้า
ที่นครราชศรีมาที่ถนนซอยตรอกจันทร์

ส่วนชุดผู้ใหญ่ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาท
เจ้าของร้านขายเนี่ยบอกว่าโอ้โหสัปดาห์ที่ผ่านมา
ลูกค้าต่างอำเภอมาซื้อไปเยอะเลยบรรยากาศคึกคักนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายอะค่ะคนเก็บกฎ ไม่ได้ฉลองกันมานะคะ
ได้ใส่ชุดก็ยังดีเนาะ อืม อ่า